เอามาดูต่อกันที่ครอบครัวนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
ครอบครัวของคุณต้านาวินต้านั่นเองนะคะ

คุณภรรยาเนี่ยคุณน้ำหวานพัสวีนะคะ
วันดีคืนดีเขาก็มาบริจาคนมขึ้นมา
หลายคนก็บอกเออก็ดูเป็นเรื่องที่ดีนะ
สำหรับบางคนที่แบบเป็นคุณแม่ที่อาบน้ำนมน้ำนมน้อย

แชร์ภาพด้านหลังเขามีตู้ปั๊มน้ำนมเขาเนี่ย
ที่เต็มไปด้วยน้ำนมของเขานะ

เขาก็ตั้งสเตตัสบอกว่าเตรียมเลยนะฮะ
ทั้งหลายที่ไม่มีนมให้น้องกินเนี่ย
มารับบริจาคกันไปได้แต่มันเหมือนจะดี
แต่กลายเป็นว่าเป็นดราม่าเรื่องใหญ่มากเลยนะคะ
สำหรับการบริจาคนมของคุณน้ำหวานพัสวีเนี่ยค่ะ

ก็หลายคนมีการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการให้ความรู้อย่างคุณหม
แล้วก็องค์การแพทย์ต่างเขาออกมาวิภาควิจารณ์ว่า
เรื่องนี้ไม่เหมาะสมแต่เดี๋ยวไปฟังความคิดความเห็นของคุณน้ำหวานกันก่อนค่ะ

สำหรับโครงการนมจากเต้าเราให้ฟรี
ส่วนใหญ่เราจะขอคุณแม่ที่ มีน้องอายุไม่เกินสี่เดือน
แต่ถ้าเกิดว่าน้องเจ็บป่วยหรืออะไรอย่างนี้ก็คือน้องจะหกเจ็ดเดือนก็ได้
คุณน้ำหวานเนี่ยก็ได้ตรวจสุขภาพเป็นประจำ
แล้วก็มีผลเลือดที่ ที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนนะครับ
ว่าไม่ได้มีโรคที่เป็นอันตรายและเป็นโรคติดต่อ
คือเราก็รู้ว่าเราทำอะไรอยู่นะครับ
แล้วก็เราก็น้อมรับทุกคำติชมแล้วก็คำวิพากษ์วิจารณ์
ถ้ามันเป็นคำติชมที่ เรา ฟังแล้วเนี่ยเรานำเอามาปรับใช้ได้
ยินดีมากที่จะร่วมงานกับทุกคน
หลายคนมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างที่บอกไปนะคะว่ามีคุณหมอบางท่านเนี่ยแล้วก็มีเพจความรู้หลาย ๆ เพจเนี่ยมีออกมาบอกว่า
ในเรื่องของการบริจาคนมแม่เนี่ยมันมีการต้องตรวจอย่างยิ่งใหญ่เหมือนเป็นการตรวจเลือดเลยด้วยซ้ำ
เพราะถ้าเกิดว่านมแม่มีประโยชน์จริงกับลูกของตัวคุณแม่เอง
แต่ถ้าเป็นลูกคนอื่นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเรื่องของการเลือด
ต้องดูเลือดดูสาร มันอาจจะเข้ากันไม่เข้ากันเพราะมันอยู่ข้างในร่างกายของ
ว่าเป็นอันตรายเหมือนกันมีความเสี่ยงสูงถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าคุณแม่เนี่ยไม่มีนมจริง
และต้องการนมจริงให้ไปที่ธนาคารนมแม่ดีกว่า
ที่โรงพยาบาลศรีรีราชแล้วก็โรงพยาบาลรามาธิบดี
แบบนี้น่าจะมีความปลอดภัยมากกว่า
แต่อันนี้ก็เห็นว่ามีเจตนาที่ดีของคุณน้ำหวานกับคุณนาวินต้า
แต่หลายคนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงความดราม่าอีกว่า

อะไรอย่างนั้นก็เลยกลายเป็นความดราม่าขึ้นมานะครับ
ก็ลองตรวจสอบกันดีแล้วกันนะคะคุณผู้ชม